ซึ่งก็แปลกใจมากเพราะได้รับคำชม หลายคนมากๆที่เดินเข้ามา
แล้วก็บอกว่าขอเข้ามาชมหน่อยอะไรเงี้ยว่าแบบเป็นชุดอะไรชื่อชุดอะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเออสีสวยชุดสวย

ใช่ค่ะ เพราะว่าอาจจะด้วย pattern ด้วยรูปแบบชุดไทยของเรา
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว แล้วก็เครื่องประดับทอง ซึ่งก็ก็ดูแบบโอ้แบบเยอะดูแบบดูตรึงนิดนึงอะไรเงี้ย
ก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่ดูดูพิเศษสำหรับชาวต่างชาติที่นู่น

แต่แต่ละคนก็จะคลาสส่วนมากก็จะเป็นชุดที่เป็นแบบออกกึ่งสูทมากกว่า
บางคนก็เป็นราตรีสีแดงเลย

แต่อย่างของบ้านเราก็คือเราเลือกแล้วเป็นชุดไทยพรหมพิมาน

อย่างหลายคนก็ชื่นชมว่าแบบแพลนไปงานต่างชาติ

ที่ นู่นอะไร อย่างเงี้ยค่ะชุดไทยไปเป็น ใคร
หม่อมก็จะบอกทุกครั้งในนามของเราที่มีโอกาสได้เดินทางแบบนี้ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้อง พึงระลึกไว้เสมอเนาะ

แล้วก็โชคดีที่ได้สวมใส่ชุดนี้ไปค่ะ

ก็เลยบอกว่าชุดไทยบรมพิมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ซึ่งแพนว่ามันก็ดูเป็นสากลได้ คือเขาก็ดูคือด้วยด้วยลักษณะของชุดก็ดูเรียบร้อยงดงาม
อย่างเงี้ยค่ะ เห็นมี part สัมภาษณ์กับต่างชาติเป็นเรื่องเป็นราวด้วยใช่ไหมคะ?
อุ๊ยเราไหว้เขาด้วย พอตอนเสร็จเราก็ไหว้
ถึงไม่ไม่ไม่เคยเห็นวัฒนธรรมแบบนี้อะไร

เราไม่ได้พูดอย่างที่เราเตรียมเลย เพราะว่าเราเราเราแค่บอก

อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมเป็นภาษาไทย

แล้วก็ส่งมาให้เราโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัว
ไม่แน่ใจค่ะแต่น่าจะเป็นของที่สหรัฐอเมริกา
แต่ว่าอันอันที่ขึ้นไปพูดตอนขอบคุณเนี่ยค่ะ
ที่แบบว่าเราก็จะยังแบบอึ้งอยู่นิดนึง
อะไรเงี้ยว่าเอ๊ะเราควรจะพูดอะไรยังไงดี
แต่ก็ดีใจที่เป็นรางวัลนี้เพราะว่า มันเป็นกำลังใจจริงๆ
มีใครมาทาบทามให้นำบัตรอะไรบ้างไหมคะ?
เราก็แจกนามบัตรไปแล้วเรียบร้อย
ก็ก็เป็นเหมือนคงเป็นเอ่อเขาเรียกไงนะเขาก็จะมีการแลกนามบัตรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับทุกคนที่มาใครได้รับรางวัลอะไรอะไรอย่างเงี้ย
สัมภาษณ์ไปแล้วเรียบร้อยเป็นยังไงก็จะมีการแลกนามบัตรกัน

จริงๆหลังจากนี้แพนจะมีแบบว่าเดินสายรับรางวัลอะไรจากเรื่องนี้อีกไหมคะ
ถ้ามีโอกาสนะคะแพนคิดว่าทาง True เองเนี่ยก็คงคงมองโอกาสดีๆในหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
ที่จะเหมือนกับเราทำชิ้นงานที่มันมันเป็นมาตรฐานมันมีคุณภาพเนี่ย
ก็มันคงเป็นโอกาสที่ที่ชาวต่างชาติจะได้เห็นชิ้นงานของเราด้วยอะไรเงี้ย

แต่ว่าจะมีโอกาสได้ไหมหรือยังไงเนี่ยก็คงต้องรอไปก่อนนะคะ
การสามสี่คนที่ได้ที่ชิงนำหญิงด้วยกันนี่คือไม่มีใครได้เลย
แต่ว่าใครจะได้เป็น best หรือเป็นอะไรอันนี้ไหมเนี่ย
แพนคิดว่าแพนไม่ไม่แน่ใจในส่วนนั้น
ก็คือเดี๋ยวมันจะต้องตัดสินอีกเหรอหรือยังไงที่ใคร
ไม่ค่ะจริงๆเหมือนเขาเขาก็คงให้เลย
คือให้อยู่แล้วใช่เพราะมันสุดท้ายแล้วก็คือคือให้เลยอะไรเงี้ย

น่าจะมีแค่แพนกับพี่อนันดาที่ไปที่ไปร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนอื่นๆก็คงเป็นแขนงในในคนเบื้องหลัง
ค่ะ อื่นๆ ค่ะ สำหรับใน ในตำแหน่งนักแสดงหญิงอะ

แล้วก็จากชิ้นงานที่เราเรียกว่าเราใช้เวลาในการทุ่มเท

มันโหนี่เป็นเป็นการเริ่มต้นที่

อย่างปีนี้เองจะเห็นแพนเค้กมากขึ้นไหมคะในหน้าจออย่างเงี้ยจะมีอะไรให้ดู
มีค่ะ ปีนี้ก็สามเรื่องรัวๆค่ะ
ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะน่าจะได้ชมกันทั้งศรีอโยธยา
ก็เป็นเป็นเป็นสามเรื่องที่จะออกในช่วงเวลาเดียวๆกันเลยค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ได้ เอาใครก่อนดี พี่แพนคะอีกสักนิดนึง ค่ะ แพนจ๋า
ค่ะหนึ่งสอง พี่แอนค่ะ